มีภรรยารายหนึ่งจ้างมือปืนเนี่ยแหละค่ะ
ไปฆ่าสามีตัวเองซึ่งทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
เหตุผลที่จ้างไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพราะว่า
ตัวเองเนี่ยถูกทุบตีบ่อยครั้ง

ทีนี้เขาบอกเลยว่าการใช้มือปืนมาลอบยิงสามีตัวเองเนี่ย

เคยพยายามที่จะยิงแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่สำเร็จ
มาสำเร็จในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่สองนะคะ
เหตุสลดกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับนายธวัชสุขสังขาร
อายุหกสิบสามปีเป็นอาชีพผู้รับเหมาต่อเติมบ้าน
เขาถูกมือปืนดักยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ขณะที่ขับรถยนต์กระบะเนี่ยแหละมาส่งภรรยา
ขายของที่โรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐหมู่ห้า
ตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ
ภรรยาเนี่ยเขาแสดงด้วยนะ
เขาร้องไห้เสียใจตอนไปงานศพไม่มีพิรุธอะไรเลย
แต่ว่าปรากฏว่าคดีนี้เนี่ยมันพลิกตลปัด
เพราะว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายมนตรีชมถนอม
อายุยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นมือปืนได้ไง

ปรากฏว่าซัดทอดมาที่คนนี้เลย
นางประพัดศรโทประยูนอายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นภรรยาผู้ตาย

บอกว่านี่แหละเมียคนตายนี่แหละเป็นคนว่าจ้างมาเนี่ยนะคะ
และในที่สุดก็ถูกจับกลุ่ม
นี่แหละคืนเกิดเหตุภรรยาก็อยู่ในเหตุการณ์เพราะเขาไปส่งภรรยาไง

แต่ก็คือตอนตำรวจไปเจอตอนช่วงที่เกิดเหตุเขาก็หน้านิ่งนะ
ใช่คือไม่มีพิรุธไงตำรวจยังบอกว่าไม่มีพิรุธเลย
แล้วในที่สุดพอโดนซัดทอดมาเนี่ย
ตำรวจก็เลยนำตัวนางประภัสสรไปขออำนาจศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝากขังผลัดแรกค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดของเรื่องนี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวราคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจเนี่ยนะคะบอกผลการจับกุมผู้ต้องหาบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นคดีที่ได้รับความสนใจของประชาชนมาก
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกันบูรณาการทั้งสืบสวนสอบสวน
จนทำให้ทราบว่าผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยไม่ได้มีแค่สอง
มีห้าคนเลยนะคะนั่นก็คือนางสาวประพัดศรโทประยูนอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นภรรยาผู้ตายคนนี้เป็นคนจ้างวาน
นายมนตรีชมถนอมทำหน้าที่เป็นมือปืนค่ะ นายสราวุธเซนเจริญทำหน้าที่เป็นคนขับรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุ
นายอภิชาติมีสมกรทำหน้าที่ดูหน้างานและรับเงิน และนายตะวันสีเหลืองทำหน้าที่ในการติดต่อมือปืนจัดหาอาวุธปืนให้
จากนั้นเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะนำตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางประภัสสรภรรยาเนี่ย
ในที่สุดก็เลยรับสารภาพบอกที่ทำลงไปเพราะถูกผู้ตายทำร้ายร่างกาย
แล้วยังเคยใช้อาวุธปืนมาข่มขู่ด้วย
ขณะที่นายมนตรีมือปืนก็บอกว่า
ถูกจ้างงานจากนายตะวันให้มาลงมือก่อเหตุยิงธวัฒน์นายธวัฒน์เนี่ยนะคะ

แต่ไม่สำเร็จเพราะว่าไม่เจอตัวผู้ตาย
ก็เลยกลับมาก่อเหตุซ้ำวันที่ แปด กุมภาพันธ์จนสำเร็จ

แต่ว่าถูกตำรวจจับกุมได้ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะก็ยังคงเป็นคำกล่าวอ้าง

บอกว่าคือทนไม่ไหวจริงถูกทำร้ายร่างกาย
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจเดี๋ยวจะสืบต่อไปนะคะ